แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ายังมีอาการแปลกมากมายกว่านี้
ที่เกิดขึ้นจากการทำพิธีศักดิ์สิทธิ

ไปติดตามดูกันได้เลยค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อที่มากับอาการแปลก
แต่ละอาการมีที่มาที่ไปอย่างไรไปชมครับ เริ่มกันที่จังหวัดพะเยาร่างทรงองค์เทพร่วม
ธีบวงสวงขวาดาบร่ายรำเป็นนักรบโบราณอย่างเข้มแข็งธรรมธแม
นี่คือบรรดาร่างทรงองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่
ที่มาร่วมพิธีบวงสวงอนุสวรี
สมเด็จพระนเรสวนมหาราช
ที่ตำหนักของนายสมบูรณ์ตื้อเคลือ

อำเภอเมืองจังหวัดพยาวต่างพากันออกลีลาคว้าดาบมาร่ายรำ
วาดลีลาเป็นนักรบโบราณ
ทำหน้าที่ปกป้องบ้านเมืองจากอริราชศัตรู
เป็นทหารของพระองค์ดำกันอย่างเต็มที่
ร่างทรงบางคนมาในชุดนักรบชุดกษัตริย์ชุดนักบวชผู้ถือศิลป์
รวมทั้งชุดพื้นถิ่นพื้นเมืองต่าง
เรียกได้ว่าสร้างสีสันในงานบวงสวงที่เป็นงานประจำปี
ซึ่งจัดกันปีละครั้งเป็นอย่างดี
งานนี้ไม่มีจุดทูบไม่มีเซียมซีไม่มีหางประทัด
แต่ผู้ร่วมงานก็มุ่งไปที่บ้านเลขที่นั่นเองจ้า

ชาวบ้านร่วมพิธีบวงสวงเบิกเนธทาเวสุวรรณ
วัดเกาะพันซาโพธิยาลัย
บรรยากาศเต็มไปด้วยความเข้มขลัง
ไปกันที่วัดเกาะพันซาโพธิยาลัย
หกตำบลหนองแก้วอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
โดยเจ้าอาวาสและบรรดาศิษยานุศิษย์
ได้ร่วมกันจัดพิธีบวงสวงและเบิกเนธทาเวสุวรรณ
มีเท้าทันใจเท้าบันดาลและเท้าเงินหล้นรวมสามตน
งานนี้มีผู้ร่วมพิธีกว่า หนึ่งพัน คนเลยทีเดียว
สำหรับพิธีพามเจ้าวาดได้ทำน้ำมนต์และเบิกเนธ
ซึ่งระหว่างการทำพิธีมีลูกศิษย์มีอาการคล้ายองค์ประทับ
ร้องดังลั่นจนเจ้าวาดต้องใช้คาถาสะกด
หลังเสร็จพิธีมีการจุดประทัดจำนวนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนัด

ส่วนจุดหมายปลายทางมีตัวเลขอะไรบ้างนั้น

นอกจากนี้ยังมีการทำพิธี
ไหว้ครูมีลูกศิษย์นับพันคนมาร่วมพิธีใหญ่ในครั้งนี้
อีกทั้งยังมีพิธีครอบเสียนครู
ให้กับลูกศิษย์ทุกคนที่เข้าร่วมพิธี
ทั้งคนเก่าและเข้ามาใหม่
รวมถึงคนที่ร่วมทดสอบความศักดิ์สิทธิ์
ด้วยการลงดาบที่แผ่นหลังและใช้ดาบปาดคอ
ซึ่งคนที่มาร่วมชมต่างพากันหวาดเสียว
แต่ด้วยความศักดิ์สิทธิ์จึงไม่มีผู้ที่บาดเจ็บนั่นเองจ้า อะ หลากหลายอาการเป็นเรื่องราวของความเชื่อนะคะแต่ก็ทุกพิธีมีความศักดิ์สิทธิ์เรื่องราวความเชื่อนะ